ข่าวสารที่มีการเปิดเผยมาจาก
คุณสมศักดิ์เทพสุธินนะครับประธานสโมสรสุโขทัย
เกี่ยวกับความเป็นไปได้นะครับที่สโมสรจากบลูไนนะครับ
เสนอตัวเข้ามาที่จะร่วมแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีก
แล้วก็มีงบประมาณในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด
แต่ว่าเรื่องนี้นะครับตอนแรกเราก็คิดว่า

ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่
แต่ดูเหมือนว่าทางสมาคมก็จะมีวาระ
ในการประชุมกับทางสโมสรฟุตบอลเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้

ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสโมสรสุโขทัยล่าสุด

ก็บอกว่าทีมจากบลูไนมีข้อเสนอที่น่าสนใจ
เช่นซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายเท่าสดไทยลีกไปยังประเทศบลูไน
แล้วก็การเดินทางไปแข่งขันที่บรูไนเนี่ยก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย
ในเรื่องการเดินทางค่าที่พักให้ทั้งหมด
แต่สมาคมนั้นควรจะพิจารณาให้รอบครอบก่อน
สมศักดิ์ก็มองนะครับว่าข้อดีคือการยกระดับหลีกไทยให้เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน

แต่ว่าไม่ยุติธรรมกับสโมสรในไทยที่จะต้องแข่งขันเพื่อได้เลื่อนชั้น
แต่ทีมบรูไนกลับได้เล่นลีกสูงสุดทันที
ที่ปรึกษาสโมสรสุโขทัยนะครับก็ทิ้งท้ายว่า
หากเพิ่มทีมบรูไนในไทยลีก สองพันสิบเก้า จริง
ก็ขอเสนอให้เพิ่มเป็น ยี่สิบ ทีม
ซึ่งในฤดูการ สองพันสิบแปด ที่มี สิบแปด ทีม

แม้ว่าจะกระทบกับสามทีมที่ได้ไปเล่นฟุตบอลสโมสรเอเชีย
แต่ถ้าเกิดว่าวางโปรแกรมให้ดี
ก็สามารถจัดแมชให้ลงตัวได้

จะมีโปรแกรมสำคัญของทีมชาติเพิ่มมากขึ้น

ในปี สองพันยี่สิบสอง รอบคันเลือกจะเล่นกันนะครับ

ซึ่งต้องรอความคืบหน้าจากที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถ้าเป็นนั้นจริงนี่ก็ถือว่ายุ่งเหมือนกันนะครับ
ที่ผ่านมานี่หาข้อสรุปกันกับเรื่องของการ
ปรับทีมให้เกิดความลงตัวกับโปรแกรมทีมชาติ
แต่วันนี้มีข่าวนี้มาอีกแล้วนะครับ

ก็ตกเป็นข่าวลือว่ากำลังจะเปลี่ยนชื่อทีมเป็น

จากสนามเทศบาลหนองปลือจังหวัดชนบุรี
ไปที่การกีฬาแห่งการกีฬาแห่งประเทศไทยบางพลี

เรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยัน
เนื่องจากว่าบริษัทไทยลีกจำกัดกำชับให้มีการปรับปรุงหลายอย่าง
เช่นพื้นสนามอัธจันทร์
ซึ่งหากไม่ได้รับการอนุมัติก็ต้องกลับไปใช้สนามเดิม
ส่วนการเปลี่ยนชื่อทีมก็สามารถทำได้นะครับ
เนื่องจากว่าเกียรติธานีเข้ามาเทคโอเวอร์ครบสองปีตามกฎแล้วนะครับ